คุณผู้ชมรู้จักสวยอะไรบ้างครับ
วันนี้ผมจะนำเสนอมันเป็นเรื่องไม่ดีหรอกนะ

ถ้าติดสติ๊กเกอร์นี้ขายเกินราคาได้ครับ
นะครับเขาเดินเลขขายอยู่ในตัวเมืองกาลสินบอกว่า
ถูกกลุ่มชายชะกันบอกเป็นตำรวจมาเก็บสวยค่าคุ้มครอง
กับกลุ่มผู้ขายลอตเตอรี่ขาจรกว่าร้อยคน
กลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจบอกว่า
พวกเขาเนี่ยขายลอตเตอรี่เกินราคาที่กำหนดนะ
เพื่อเป็นการแลกกับการไม่ถูกจับต้องจ่ายค่าคุ้มครองคนละสองร้อยบาทต่อเดือนครับ
หากพ่อค้าแม่ค้าคนใดนะครับที่จ่ายสวยจ่ายค่าคุ้มครองแล้ว
จะมีสติ๊กเกอร์ให้คุณติดไว้ที่แผงลอตเตอรี่แบบนี้นะครับ
แต่ละเดือนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนรูปแบบของสติ๊กเกอร์ไปเรื่อย
นอกจากนี้นะครับผู้ขายลอตเตอรี่ยังเปิดเผยอีกว่าเขาเนี่ยรับลอตเตอรี่มาก็เกินราคาอยู่แล้ว
หากขายตามราคาที่กำหนดไว้ก็ขาดทุนเละเทะนะครับแล้วก็จะไม่ได้อะไรเลย
ก็จำเป็นต้องขายเกินราคาก็คือถ้าลูกค้าซื้อหนึ่งฉบับจะขายในราคาหนึ่งร้อยบาท
แต่หากซื้อ สาม ฉบับจะขายราคา สี่ร้อย บาท แต่หากลูกค้าซื้อ ห้า ฉบับจะขายในราคา หกร้อย บาท
เข้าใจหรือยังนี่นะเขาชี้แจงแบบนี้ เขาเคยถามกับเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าบางรายที่ขายลอตเตอรี่เกินราคา
บางคนบอกว่าไม่ได้จ่ายสวยไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองที่ว่าเนี่ยเดือนละสองร้อยเนี่ย
ก็ไม่เห็นถูกจับนี่นะครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเลยที่แผงขายลอตเตอรี่
ที่ตลาดอำเภอสมเด็จพบว่ามีการขายลอตเตอรี่เกินราคาจริงครับ
ขายฉบับละร้อย ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับโทรไปสอบถามเรื่องนี้กับพันตำรวจเอก
อิทธิเดชสุนทรท่านเป็นผู้กำกับการสภ.เมืองกาฬสินธุ์ท่านก็ให้ข้อมูลนะครับ
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าจากการตรวจสอบไม่มีตำรวจในสังกัดสพเมืองกาลสิน
มีพฤติกรรมแบบนี้นะแบบที่นักข่าวว่าเนี่ยขณะนี้อย่างไรก็ตามสั่งเจ้าหน้าที่
ก็คือนะครับนายสำอางซ่อนกลิ่น
เขาเป็นใครอะเขาเป็นประธานชมรมผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทย
ชื่อนี้ถ้ามีปั๊บขายกันราคาสบาย

พอตอนออกตรวจจับพวกคุณเนี่ยขายลอตเตอรี่เกินราคา
พวกคุณต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ สองพันถึงห้าพัน บาทใช่ไหม
และทำให้คุณรายได้ไม่เลี้ยงครอบครัวไม่พอใช่ไหมนะครับ

ช่วยกันยังไงช่วยกันก็คือคุณก็จ่ายพวกเรา
คนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือนสิ

อันนี้ก็จะได้ผลงานในการจับโชว์จับโชว์ด้วยไง
เข้าใจหรือยังโอ้โหคุณผู้ชมครับ

เขาบอกในกรุงเทพหรือพื้นที่ใหญ่ที่มีโคต้าเยอะเนี่ยต้องจ่ายมากกว่านั้น
บางที่ สองพัน บาทต่อเดือน
บางที่แผงใหญ่มาก แปดพัน บาทต่อเดือนก็มีครับคุณผู้ชมคุณวราพรครับ
นี่แหละค่ะก็สติ๊กเกอร์แบบนี้ก็บางทีก็ไม่ได้สังเกตนะคะ
แต่ว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปูดขึ้นมาในตอนนี้
แล้วตีคู่ความร้อนแรงมากับสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกเลย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่มีมานานแล้ว
แต่ว่าก็ยังไม่หมดไปสักทีนะคะ
เรื่องนี้อย่างสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก
ล่าสุดก็ออกมายอมรับว่ามันมีจริง
แล้วก็ได้สั่งตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาตรวจสอบแล้ว
และถ้าพบว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็จะดำเนินการโดยไม่ละเว้นนะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิติประพัฒน์ค่ะ
รับว่าสวยสติ๊กเกอร์มีจริง
ตอนนี้ให้เจรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
หลังจากที่นายวิโรธลักษณะอดีศร
ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาเปิดโปงข้อมูล
แล้วทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ตั้งคณะทำงาน

มีการตั้งชุดเฉพาะกิจของตำรวจสอบสวนกลาง
รวมรวมพยาหลักฐานและตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ส่วนการสั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
เข้ามาปฏิบัติราชการที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

เจรตำรวจแห่งชาติสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างอิสระ
แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับคณะกรรมการ
เพราะว่าจะมีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ
ร่วมพิจารณาข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการสั่งขยายผลไป
ยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด

ก็เรียกประชุมเลยค่ะตำรวจทางหลวง
เป็นการกำหนดแนวทางดำเนินการและแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนนะคะ
ยอมรับว่าปัญหาสวยเป็นเรื่องใต้พรม
และต้องขอบคุณนายวิโรธที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผย
ในฐานะที่ได้รับมอบหมายก็ยืนยันว่า
ถ้าพบตำรวจนายใดเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะต้องถูกดำเนินการ
ไม่หนักใจเพราะว่าจะต้องทำให้ถูกต้อง
ตำรวจทางหลวงจะต้องเป็นหน่วยงานที่มีเกียรติ

และแม้ว่าทุกขั้นตอนหลังจากนี้
จะกระทบไปถึงธุรกิจหรือผู้ประกอบการ
แต่ก็ต้องปรับตัวตามให้ทัน

นี่เป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมค่ะ
ในทางหลวงเราเนี่ยเราเราเราไม่อยากจะตอบว่าไม่มี
ผมต้องตอบว่ามันอยู่ในพรมมานานแล้วนะครับ
ต้องขอบคุณท่านวิโรธนะครับที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
แล้วก็ต้องขอบคุณสมาพันธ์รถบรรทุกเนี่ย
ที่ได้เข้ามาให้ข้อมูลแล้วก็เปิดเผยเรื่องนี้
เดี๋ยวผมจะนำพาหน่วยนี้
ให้ ไปในทางที่ถูกต้อง
ระบุบอกว่าตอนนี้สั่งการให้ตำรวจทางหลวงทั่วประเทศ
เร่งตรวจสอบเรื่องสติ๊กเกอร์ค่ะ
และถ้าส่อว่ามีการทุจริตก็ให้รวบรวมมาเพื่อที่จะ
เข้าสู่ขั้นตอนของการดำเนินการแบบไม่ละเว้น
ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งระบบค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะคะตอนนี้ก็คณะทำงานก็เริ่ม ตรวจสอบแล้วค่ะ